พาไปดูพิธีล้างป่าช้านะคะที่จังหวัดสุราธานีค่ะ
คือพิธีล้างป่าช้าเนี่ยนะคะเขาก็จะจัดขึ้นเพื่อที่จะให้
ศพรายญาติเนี่ยนำศพไปชาปนกิจนะคะ
แล้วก็ให้วิญญาณไปสู่สุขตินั่นเอง
แต่ว่าที่แปลกก็คือเขาขุดเจอ
ร่างของเด็กที่มันไม่เน่าเปื่อย
ถึงสองคนถึงสองร่างที่เขาเรียกกันว่าลูกกรอกค่ะ
นี่แหละค่ะเราต้องมีการเซ็นเซอร์ภาพนิดนึงนะคะ
สภาพนะคะไม่เน่าเปื่อยยังมีสภาพผิวหนังที่สมบูรณ์อยู่
ถูกขุดพบขณะทำพิธีล้างป่าช้าในสุสานหมู่ที่ห้า
ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราธานีค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานีนะคะ
จึงเก็บไว้ในบล็อกปูนที่มันอยู่ติดกัน
ก่อนจะนำบรรจุไว้ในกล่องกระจก
เพื่อให้ผู้ที่มีความเชื่อได้ไปบูชากัน
แล้วก็เมื่อสามวันก่อนเพิ่งจะขุดพบศพเด็กทารกแรกเกิดเพศชาย
ที่ศพไม่เน่าเปื่อยหรือกุมารทอง

โดยที่ข้อมือของศพระบุวันเกิดก็คือ ยี่สิบสอง ธันวาคม

ดิฉันอ่านตามสคริปต์ไปนะคะเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาที
เอาล่ะ เอาใครที่ฟังไม่ทันน้องใบตองอ่านใหม่อีกรอบนึง
เอาเป็นว่าอ่านไปแล้วดีกว่าไม่ย้ำดีกว่า
นะคะแล้วก็นับรวมกับศพที่พบล่าสุดเนี่ยรวมทั้งหมดเป็นสามร่างด้วยกันนะคะ
ซึ่งทางมูลนิธิเขาก็เตรียมที่จะประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปด้วยนะคะ
หลายคนเขาอาจจะงงว่าทำไมถึงเรียกว่าลูกกรอกแล้วก็เรียกว่ากุมารทอง
มีความแตกต่างกันยังไงเนาะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ
คือตามความหมายเนี่ยลูกกรอกในสมัยโบราณนะคะ
จะใช้เรียกเด็กที่ตายในท้องแม่ตั้งแต่เล็กอันนี้คือลูกกรอก
แต่ว่ากุมารทองเนี่ยเขาจะใช้เรียกเด็กที่เกิดออกมาจากคันมันดาก่อน
แล้วถึงตายไปต่างกันคือตายในท้องกับคลอดออกมาแล้ว
ตายหรือว่าเสียชีวิตไปนั่นเองนะคะ
สำหรับลูกกรอกที่ตายในท้องแม่นะคะเขาเชื่อกันว่ามีศักดิ์เป็นเทพมาเกิดค่ะ
เพียงแต่ว่าเขายังมีกรรมติดตัวมาทำให้ยังเกิดเวลาไม่ได้

ใช่ ลูกกรอกจะมีอวัยวะครบ สามสิบสอง เลยนะคะ เหมือนกับคนทั่วๆไป
เลยเพียงแต่ว่าขนาดเนี่ยจะเล็กกว่าเนื้อตัวเนี่ยจะเหี่ยวแห้งแล้วก็ยุบลงไป
ตามความหมายของคำว่ากรอบหรือว่าแห้งนั่นเองนะคะ
แล้วก็เมื่อพบกับลูกกรองนะครับจะนิยมวางร่างไว้บนผ้าขาวใส่พานเอาไว้
โดยนำดอกไม้ของเล่นขนมต่างมาตั้งบูชาเพราะเชื่อกันว่า
ปกปักคุ้มครองผู้เป็นพ่อแม่หรือว่าผู้เลี้ยงดูให้แคล้วคลาดจากอันตรายต่าง
จะทำให้มีโชคลาภและเจริญรุ่งเรืองเงินทองอุดมสมบูรณ์
สำหรับงานพิธีล้างป่าช้าของมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานีครั้งนี้
จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน และจะดำเนินการต่อไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ
แต่ละพื้นที่ก็จะมีประเพณีพิธีกรรมล้างป่าช้าแบบนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่าแต่ละปีก็ต้องเตรียมทำพิธีกรรมใหม่แล้วก็จะมักเจออะไรแบบนี้อยู่เป็นประจำ
อะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อแล้วเราก็มานำเสนอในวันที่หลายคนต้องการข่าวแบบนี้
ก็พิจารณากันไปแล้วแต่วิจารณญาณเพราะฉะนั้นท่านใดที่ชมข่าวแล้วเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญหรือมีประสบการณ์ส่งไลน์มาแบ่งปันกันก็ได้นะคะ ครับ
ถือว่าได้ให้ข้อมูลซึ่งกันและกัน
ใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านตัวเลข มาเฉลยกับเราหน่อยมาไขข้อข้องใจมาไขรหัสลับกับเรา

หลายคนส่งมาแล้วตัวเลขเพียบมากไปหมดเลยน้องใบตองนี่จดจนมือหงิกเลย
ตาลายปากกาหมึกหมดนะคะคุณ